ดูปัญหาคลาสสิกกันหน่อยค่ะเพื่อนบ้านค่ะแก๊งเอ่อไม่ใช่แก๊งสิ
ต้องบอกว่าเพื่อนบ้านคู่นี้เขาเป็นสามี ภรรยากันนะ ค่ะ อืม
คือเจ้าของบ้านเนี่ยก็ถ่ายคลิปมาลงไว้บอกว่าไม่เข้าใจจริง
ทำไมเพื่อนบ้านต้องทำกันแบบนี้ด้วยลองไปดูคลิปกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
กวาดใบไม้ในพื้นที่บ้านของตัวเองกวาดไปเรื่อย
อ่า อ่ามาอีกแล้วมาอีกแล้วรอบสอง แต่ไม่ทิ้งถังขยะค่ะ
วาดเสร็จแล้วปุ๊บเออถ้าเป็นปกติก็คือเดินไปทิ้งขยะเนาะ ค่ะ
กวาดมาถึงปุ๊บเดินมาหน้าบ้านเพื่อนบ้านแล้วก็ โยน โยนเข้ามาแบบนี้ค่ะ
ฝ่ายนี่คือฝ่ายสามีผู้ชายเนาะส่วนฝ่ายผู้หญิงก็เหมือนกัน
ก็คือกวาดเอากวาดใบไม้มาแล้วก็กวาดมากองที่บ้านของเจ้าของบ้าน
ก็งงว่าทำไมทำแบบนี้แถมยังให้ข้อมูลไว้ด้วยนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงนี้คือช่วงหลังฝนตกนะ
และทีนี้พอฝนตกหนักมากลมพัดก็แรง
ไม้ก็ปลิวเข้ารั้วเพื่อนบ้านตามถนนคือปลิวกระจุยกระจายไปหมดเลยอะค่ะ
คนที่เขาเห็นคลิปแล้วก็โพสต์นี้
ให้ความเห็นออกเป็นสองฝั่ง ว่า
ฝั่งแรกบอกว่าโอ้โหเพื่อนบ้านทำอย่างนี้ได้ยังไงก็คือแบบตีเพื่อนบ้านรัว
อีกฝั่งนึงบอกว่าแต่เดี๋ยวก่อนดิฉันมีภูมิคุ้มกันแล้ว
คุณมีปัญหาอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า อยู่อยู่เขาไม่น่าจะมาทำแบบนี้ใส่

เราก็เลยพยายามถามทวงถามไปที่เจ้าของโพสต์แหละว่าเออ
มันมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ที่เป็นชนวนเหตุไหม
บอกจริงก็มีแหละสามปีก่อน
ปีก่อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็คือบ้านหลังเนี้ยเวลาเขาจะเข้าจะออกบ้านเนี่ย

เคยไปคุยไปทวงถามกันว่าบีบทำไมเขาบอกไม่ได้บีบ เออเขาว่างั้น เออเขาบอกอย่างนี้ก็เลยบอกว่า
คือเหมือนมันเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจากสามปีก่อนแล้วพอจบเรื่อง
บีบแตรก็มาเป็นเรื่องใบไม้ เจ้าของบ้านที่ที่ถูกโยนใบไม้ใส่ชื่อนางสาววัชราวลีพันอุดมวัยยี่สิบสามปีนะคะ
เธอบอกว่าเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องทำแบบนี้
เธอก็บอกว่า จริงแล้วเนี่ยบ้านเธอก็มีต้นไม้อยู่ในบ้านนั่นแหละ
แต่มันเป็นต้นไม้ของโครงการบ้านจัดสรรที่เขาปลูกเอาไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้ว
เธอก็พยายามที่จะให้โครงการมาตัดแต่งกิ่งมงกิ่งไม้อะไรแล้วอะนะ
แต่ฝนตกลมแรงมันมันก็มีบ้างอะเออแต่เธอก็พยายามที่จะแก้ปัญหานั่นแหละ
คือบ้านสองหลังเนี่ยบ้านเธอกับบ้านคู่กรณีเนี่ยอยู่ท้ายซอยทั้งคู่
แล้วใบไม้ที่ปลิวเข้าไปในบ้านคู่กรณีไม่ใช่จากบ้านเธอบ้านเดียว
ด้วยความที่มันอยู่ท้ายซอยทั้งคู่บ้านอื่นมันก็ปลิวเข้ามาทางนี้เหมือนกัน
แต่เธอบอกก็พยายามเต็มที่แล้วอะก็เนี่ย
วันที่ ห้า เมษาเอ่อขออภัยวันที่ แปด เมษายนเนี้ยติดต่อแล้วบอกว่าให้มาตัดแต่งกิ่งไม้ซะ
มันจะได้แบบใบไม้มันจะได้ไม่ปลิวไปอะไรแบบนี้อีก
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเธอเอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้วนะคะกับสถานีตำรวจนครบานบางชัน